คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวในวงการบันเทิงกันสักนิดหนึ่ง
สำหรับนางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอริสราเนี่ยโอ้โห

ก่อนหน้านี้เธอก็ชี้แจงตั้งโต๊ะแถลงไปแล้ว
สำหรับกรณีทะเลาะวิวาสกับลูกสาวนักการเมือง
ในย่านผับด้านทองหล่อนี่แหละ

เรียบร้อยแล้วสำหรับประเด็นนี้แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็น
ที่หลายคนจับตามองก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ความรัก
ระหว่างสาวดิวกับไฮโซไผ่วันพ้อย
มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆหนุ่ม ไผ่ก็ โพสต์ภาพขึ้นมา ใช่ คือ มี
มีกระแสข่าวลักเลิกกันมาพักใหญ่แล้วค่ะ
ซึ่งดิวก็ออกมายอมรับว่ามีปัญหากันจริงนะ

แล้วก็ประกาศด้วยว่าจะเดินหน้าง้อหวานใจรุ่นพี่นะคะ
งานนี้จะง้อสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยไปฟังสาวดิวกันหน่อยค่ะ
ยอมรับค่ะว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหากันจริง
ด้วยวัยที่มันแตกต่างกันสังคมกลุ่มเพื่อนที่มันแบบ
คนละเรื่องกันอะเนาะด้วยอายุอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอปัญหาต่างมันเกิดขึ้น
วกกับปัญหาเรื่องนี้มันก็ทำให้ดิวเห็นว่า
โอเคหันมาคือเขาก็ยังอยู่ตรงนี้
คือถามว่าเขาก็คงโกรธดิวแล้วเขาก็คงไม่พอใจดิว
ในหลายเรื่องในสิ่งที่ความเป็นวัยรุ่นซ่าของดิว
ถ้าพูดให้เขารู้สึกดีขึ้นก็วันนี้ก็งอเขาอยู่อะค่ะ
เขาเขาอยากให้ปัญหาก็
ปัญหาก็เยอะแล้วเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็ทำให้เห็นนะคะว่าขนาดเขาโกรธอยู่
หรือว่าเขาอะไรอย่างนี้อยู่เขาก็หันมาคือเขาก็ยังอยู่ที่เดิม
ก็ทำให้เราก็ซึ้งใจเขาด้วยเขาก็ควรได้รับการง้อของเราแหละ
เขาทำให้ดิวเห็นว่าหันมาคือก็มีเขา
ดูว่าเขาก็ใช้ได้ค่ะ โอ้โห เดินหน้าง้อผ่านสื่อขนาดนี้ไม่รู้ว่าพี่ไผ่จะว่ายังไงนะ
คงจะต้องหายงอนได้แล้วแหละใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยนะคะ